แล้วก็มาถึงวินาทีที่สำคัญนะครับที่จะชี้ชะตาครอบครัวของคุณตาบินจากจังหวัดพิจิตรว่าจะสามารถคว้าทุนไปสร้างบ้านให้กับหลานสาวทั้งสามคนได้หรือไม่นะครับกับการตอบคำถามสี่ข้อถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
เราพร้อมที่จะฟังเฉลยสี่ข้อนี้ไหมฮะ

ถ้าพร้อมแล้วอยากฟังเรื่องไหนก่อนครับ

เอาเรื่องจังหวัดพิจิตรเลยดีกว่าครับ
เรือที่ชนะเลิศประเภทเรือยาวใหญ่
จากการแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทาน

ชื่อเรืออะไร
ขอเลือกตัวที่สี่กัน

เลือกตอบตัวเลือกที่สี่

ซึ่งเป็นคำตอบที่
ถ้าถูกข้อแรก ห้าพัน บาทนะครับ ขอให้ถูกเท่านั้น
ข้อมูลเพิ่มเติมก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ เรือพันแสงเป็น

เฉลยจากเรื่องต่อไปนะครับผมขอเฉลยจากเรื่องป้าน้อยครับ
ในบัตรประจำตัวคนพิการของคุณยายน้อยระบุว่าคุณยายน้อยมีความพิการประเภทที่เท่าไหร่

น้องตายเลือกตอบตัวเลือกที่สี่ประเภทที่สี่ซึ่งเป็นคำตอบที่
เงินล้านจากรายการได้ในวันนี้นะครับ

ที่จะซ่อมแซมบ้านเพื่อเป็น

ไม่มีค่า
จ่ายใดทั้งสิ้นยินดีด้วยครับ

ตาครับ ครับ

สร้างบ้านให้แล้วไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นเลยยาย
ตายได้บ้านแล้ว ดีใจมาก มีอะไรอยากจะบอก กับ

ที่ว่าให้ลูกให้หลานผมได้อยู่บ้านหลังใหม่ ขอขอบพระคุณครับ ขอขอบคุณมากค่ะ ที่ช่วยสร้างบ้านให้หนู ถ้าไม่งั้นหนูก็ไม่มีบ้านให้ลูกอยู่อะ จะได้หลบฟ้าหลบฝนค่ะขอบคุณค่ะ ครอบครัวของคุณตาบินกับ
คุณยายน้อยนี่ก็เป็นอีกหนึ่งครอบครัวนะครับที่บริษัท
คุณอาลัยอยากจะทำให้เพราะว่าเห็นในความยากลำบากของครอบครัวจริง
ต่อไปนี้นะครับพวกเราเป็นกำลังใจให้นะครับ ได้มีบ้านหลังใหม่แล้วขอ
ให้อยู่กับบ้านหลังนี้อย่างมีความสุขและอยู่เป็นร่มโพ
ร่มไทรให้ลูกให้หลานกันนานๆนะ ขอให้คุณพระคุ้มครองขอบพระคุณเรื่องราวในชีวิตครับขอบพระคุณอย่างสูงครับพี่ต่ายขอบคุณมากนะลูกนะ ครับ ครับขอบพระคุณคุณอาลัยมากเลยนะครับที่มอบโอกาส
ดีแบบนี้ให้กับหลายหลายครอบครัวที่ตกทุกข์ได้ยากนะครับขออานิสงส์นี้ขอให้บริษัท จงเจริญนะครับแล้วก็ มีใช้มีกินทุกๆคนเลยนะครับ
รวมทั้งพนักงานบริษัทด้วย ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณเพียงส่งเรื่องราวของคุณเข้ามาที่ เฟซบุ๊ก เกมต่อชีวิต
กับผมและคำถามสี่ข้อลุ้นเงินรางวัลไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

ทุ่มสิบห้านาทีทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองในเกมต่อชีวิตวันนี้สวัสดีครับ เงินหนึ่งหมื่นบาทที่ได้ไปผมจะเอาไป รักษายายน้อยแล้วก็แบ่งไว้ให้เด็กครึ่งนึงไปโรงเรียน

ใสครับ ขอบคุณ พุนารายครับ